มุมแดง
ความมันที่คุณสัมผัสได้ศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ

มุมแดงนี่ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่า

ซัดคู่ชกเคยเสียบกระทั่งว่า

นักชกพ่อลูกอ่อนวันนี้แพ้ไม่ได้นะครับ

เขาคือเจ้าของฉายาศอกรมศูนย์ครับ

เขาบอกว่าถ้าพี่แพ้วันนี้ภรรยาไม่เข้าบ้าน
แก้ข่าวหน่อยจริงไม่จริง ไม่จริงครับ

วันนี้เจอนักมวยรุ่นน้อง

คำตอบนี้ผมขอเก็บไว้บนเวทีดีกว่าครับ

ก็ให้ระวังตัวดีๆครับ

วันนี้เตรียมตัวมายังไงบ้าง

มีอะไรมาฝากเขาบ้างล่ะ อ่าวันนี้ ทุกลูกครับ

มวยคู่นี้เป็นดาร์บี้แมตช์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ

แต่บนเวทีนี่ไม่มีพี่ไม่มีน้องแน่นอน

เอา วี ที อาร์ มา ฝ่ายแดงฉายาขุนเข่าต่างดาว รัดนอกกอดใน กระชากแทง เขา

ฝ่ายน้ำเงินครับ เพชรกังวาน สี่สิบเจ็ด ครับ ครับมวยคู่เอกนำรายการครับ ฝ่ายแดงช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์
ชื่อณัฐพงศ์กระแสโสมอายุ สิบเก้า ปี

ชกมาแล้ว ร้อยสิบเก้า ครั้งชนะ
แพ้ สี่สิบห้า เสมอ สาม ครั้งครับ

ลูกเมืองเพชรที่เวทีมวยไทยรัฐครับ

ไวไฟหรือเกียรติคมชห้าพยักษ์

เอ็ด แพ้ สิบแปด ครั้งเสมอ สี่ ครั้งครับ

ขุนศึกเอกบางไทรยกที่สามที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
เคยมาที่ศึกยอดมวยไทยรัฐแล้วทั้งคู่นะครับ

ขุนศึกหงายท้องไปเลยนะครับ

ไฟล์แรกก็ประเดิมสีเสื้อแล้วก็ชื่อใหม่ สวยนะครับ
ไฟล์นี้ก็เป็นไวไฟเหมือนเดิมนะครับ
ทั้งคู่ก็เป็นมวยบุรีรำด้วยกันทั้งคู่นะครับ

ขณะที่น้ำเงิน
จากนางรองส่งเข้าประกวดครับขาหมูอร่อยนะครับ

ใช้แท้ของอดีตแชมป์ราชดำเนินครับนิคมเพชรโพทอง
ครับ ผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ
พันเอกธีรวัตรอินเอี่ยมครับ ขณะที่ช้างศึกเองหรือว่า
เขมรน้อยเดิมนะครับ แหมช่วงหลังก็ฟอร์มดีขึ้นมาเลยครับ
อย่างที่เรียนไปแล้วครับคู่นี้ดาวิบัติจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
แต่ว่าแหมคนบ้านเดียวกันก็จริงแต่บนเวทีนี่ไม่มีคำว่าปราณีอยู่แล้วนะครับ
มุมแดงมีคุณเบนเกียรติทรงฤทธิ์ครับ ผู้สืบทอดเจ้าของค่ายนะครับ
ลูกชายเจ้าของค่ายครับคุณถอดมงคลให้ขณะที่น้ำเงินมีเสียชายสุโขทัยครับ
นายใหญ่ของแคมป์ชห้าพยัคฆ์คลองแปดลำลูกกาครับถอดมงคลให้
ตอนนี้มาแรงกันครับชห้าพยักษ์นี่
ค่ายมวยน้องใหม่นะครับแต่ว่าฟอร์มแรงเหลือเกิน
เดี๋ยวดูครับวันนี้ ช้างศึกจากขนองเดชหรือเปล่านะครับ
มาเจอกับวัตถุไวไฟครับ
ต้นเขาว่า น้ำเงินนี่ออกตัวแรงครับแต่ว่าช่วงปลายปลายยกสี่ยกห้า
อยู่ในระยะทำการของเข่า ช้างศึกเลยครับ
เดี๋ยวดูครับเกมจะออกรูปแบบไหนติดตามกับพี่บุ๋มพี่ปากครับ
ในอดีตก็มีไวไฟเกียรติประพัฒน์ครับแต่ตอนนี้เป็นนักมวยรุ่นใหม่นะครับ
อนาคตนี่น่ากลัวเลยน่าจับตาเลยนะครับ
ช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์วันนี้มากันสองเชือกนะครับ

แพ้คะแนนให้กับตองเอกกรรมนาศไป
นี่เป็นผู้นำรายการในศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบันนะครับไทยรัฐทีวี

แดงนี่ได้ช่วงเห็นชัดเจนนะครับ

ผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับพันเอกจิรวัตรอินเอี่ยม
ให้คะแนนมีนรงรวมจิต
ชุมพลอินตยศแล้วก็ภัยทูลกบกลาง
ยกแรกปล่อยตัวมาแล้วน้ำเงินนี่เห็นช่วงชัดเจนนะครับ
เข่านี่ใช้ได้เลยครับคู่นี้เป็นบุรีรำดาบี้แมท
อีกคนอำเภอเมืองอีกคนอำเภอนางรอง

มีชายสุโขทัยนะครับที่ขึ้นมาถอดมงคลให้กางเกงสีน้ำเงิน
วันนี้น้ำเงินขนกองเชียร์มาเยอะด้วยครับ
ต้นนี่ต้องเปิดเกมก่อนเลยนะครับน้ำเงิน
อาศัยได้ลูกหนักขยับเข้าหาเลยครับ

จุดติดเร็วด้วยน้ำเงินเนี่ย
แดงยังครับแดงนี่ต้องไปไปนี่พันเอกจิรวัฒน์อินเอี่ยมบอกไม่ได้ครับ
ผู้นำรายการหมดไปหนึ่งนาที
ครึ่งยังยึกยักยึกยักนี่ยังไม่ออกนี่ไม่ได้เลย
นี่อย่างนี้คู่นี้นี่สนุกแน่นอนครับคุณผู้ชม

นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่มันยกแรกอ่านใจกันนิดนึง
แต่ว่ามาตรงนี้ยอดมวยไทยรัฐนะ
ถ้าครั้งที่หนึ่งเตือนเตือนครั้งที่สองครั้งที่สามไล่ลง

เข็มขี้เหนียวออกอาวุธนี่
จะมาเขียมไม่ได้นะ เอา

ติดตามไทยรัฐต้องจำได้นะไอ้เจ้าขุนศึกเจอเข้าไปหลับเลย
หงายหลังเลย ในสิทธิ์ของประธานเอกบางไทรหลับไปเลยนะ
นี่ครับ แดงถ้าไม่อ่อนแอนเนี่ยอนาคตนี่ไปไกลเลยนะเนี่ย
ตัวนี้มันไอ้เขมรน้อยหมอนี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว

ยุ่งนะยุ่งนะถ้าแบบนี้ถ้าไม่โต้เนี่ยโดนหันล่างบ่อยๆบ่อยๆนะ
ไม่บังเนี่ยยุ่งนะ ยางแตกได้นะ ปลายยกที่หนึ่งน้ำเงินนี่เอา
จริงเลยพี่ป่าไม่มีล้อเล่นเลยนะ
มาตรงนี้ต้องเอาจริงหมดทุกตัวไม่มีเอาเล่น ไม่สนิท
ครับมวยคู่เอกของเรานะครับผ่านมาแล้วยกแรก

ทางด้านช้างศึกอีกทีเกือบถึงหน้า

คือช้างศึกเนี่ยถีบมีลูกถีบที่เก่งมาก
เพราะแกเองเป็นเจ้าของเหรียญทองวูซูกีฬาแห่งชาติด้วย

แล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับ
องค์กรห้างร้านใดต้องการหนับหนุนนักมวยศึกยอดมวยไทยรัฐก็เรียนเชิญเลยนะครับ
แดงนี่ยาวเหลือเกินคะแนนน้ำเงินนี่หนักครับตามต่อยกสอง น็อก
มาจราเข้เขียวแจกอีก สามพัน บาทครับผู้ชี้ขาดบนเวทีนี่
พันเอกจิรวัตรอินเอี่ยมนี่ถีบหน้าถีบหน้าสองทีติดเลย
ทีติดเลยเอาอะไรเนี่ยเอาหันล่างสู้เลย
แม่พอแดงโดนเยอะเยอะนี่ถีบหน้าหยามเลย
ไม่สนเลยคู่นี้สนุกแล้ว
ทีเองข้าไม่ว่าทีข้าเองอย่ายุบนะ
ถ้ายุบนิดเดียวนี่เป็นเรื่องทันทีนะครับคุณผู้ชม
แล้วหยามหน้ากันแบบนี้นี่ไม่ได้พี่ป่า
ไฟชห้าพยักษ์หรือเจ้าเกียรตินิคมบอเพชรคูณนี่แหละนะ
นี่ฟิตซ้อมเยี่ยมตั้งใจมาเลยนะเจาะยาง
พอเห็นถีบหน้าแล้วคิดถึงตีโต้เลยนะ โอ้โห

ดูดูดูดูรายนี้ก่อนดูคู่นี้ก่อน
นี่คุณชายสุโขทัยลุ้นอยู่ที่มุมเลยนะ
ถีบทำลายจังหวะต้องการลูกถีบให้ได้เจอแข้งขวาเข้าไปอีก

นี่หันล่างอย่างเดียวเลยไม่สนเลยตอนนี้
เจ็บอย่าออกอาการให้เห็นนะ ถ้าออกมา
ยุ่งเลยนะ แม่ลูกถีบอันตราย

โอ้โห เจาะยางเจาะยางเสียหลัก

ถีบส่งมุมเลยลูกนี้เดินต่อ

แต่วันนี้มันสำคัญสำหรับไอ้เจ้าไวไฟแล้วนะ
ถีบนี่พอๆกับจูบเลย นะดูเน้นใน
เน้นในเน้นในตีได้หรือเปล่า
ตีเข่า เด้งเข่ากั้นตั้งกำแพงคา
โอ้โหเข้มข้นครับถึงเงินเลยนะคู่นี้นะ

ยกนี้มาเข้มข้นเลยชี้มือชี้ไม้แล้ว
ติดขวาหันล่าง หันล่างอย่างเดียวเลย

เออข้างนอกเจาะยางแล้วมีสะดุ้งเล็กน้อย นี่นี่เจาะยางเตะขา ปัญหาจะเกิดหรือ
มันหยามกันนะมันไม่เจ็บแต่มันหยามกัน

ทำได้สวยด้วยนะลูกนี้

แดงนี่ช้างศึกนะแต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคุณผู้ชม
อย่าไปเผลออย่าไปเผลอให้ไวไฟเจาะล่างนะ ขจับหรือเปล่า

ไม่ได้นะไวไฟ หนึ่ง ผิดจังหวะไปหมดเลยโดนลูกถีบเข้าไปเนี่ย ดันดันสู้เด้งไหม ดูทำได้หรือเปล่า ดันแล้วตีไม่ได้ แม่ไปเล่นถีบเอาของกลางของหลวงนี่ไม่ได้เลย โอ้นี่ซ้อมถีบมาอย่างเดียวเลยนะเจ้าช้างศึก
ไม่เคยเห็นมาก่อนนะลูกนี้
เกาะเริ่มจับเริ่มตีหมดยกหมดยก
ครับมวยคู่เอกนี่ครับผ่านมาแล้วสองยกนี่ภาพช้ายกที่
สองโอ้โหช้างศึกนี่ถีบซ้ายเขาเข้าใบหน้า
ถีบยันเข้าไป ลูกถีบนี่ทำได้สวยงามมากโอ้โหสลับขาถีบด้วย ไว
ไฟนี่ ครับโดนเข้าไปงงเหมือนกัน เออ

ยาวเหลือเกิน เข้าไม่ติดนะครับเดี๋ยวดูว่าแก้เกมยังไงนะพี่ชัยนะ ครับ
นักชกบุรีรัมย์นี่ถีบเก่งกันอดีตอดีตก็มีครับจอมถีบสายฟ้า

คุณอาของเพชรอู่ทองนะอยู่บุรีรัมย์

เอามวยคู่นี้นะครับมุมแดงนี่แม่ นวดหน้าด้วยฝ่าเท้ายั่วอารมณ์นะครับ
ขณะที่น้ำเงิน เจาะช่วงล่างสร้างความเจ็บปวดเข้มข้นแล้วนะครับติดตามยกที่สามครับ
ยกที่สองโดนลูกถีบยังก็หมัดแยบเลยน้ำเงินไวไฟโดนช้างศึกถีบเข้าไปเยอะเลย
ถึงแม้จะถีบเยอะแต่ว่าสถานการณ์ยังเกาะติดกันอยู่นะ
ไม่จากไม่ห่างไม่ไปไหนนะครับยังต้องลุ้นกันต่อ
มันโดนลูกถีบยังแก้ไม่ได้นะไวไฟ
วันนี้ทีมของเสียหลวงเสียชายมากันเพียบเลยนะ

สู้ในด้วยแล้วต้องสู้ในด้วยไง

เริ่มตีเริ่มตี แม่แต่ว่าถีบอย่าง
วนี่ถ้าวงในมัวแต่กันเนี่ยก็ไม่ไม่มีคะแนนเหมือนกันนะ
ไม่มีดิต้องเดินติดในอย่างเดียว
ต้องระวังระวังขึ้นก้านคอด้วยนะ ถีบยั
ลูกนี้สวยงามครับต้องรีบลุกเลยช้างศึก
ต้องเดินต่อครับไวไฟเดินให้เร็วจี้ให้ติด

นี่เอาแล้วตัดล่างเข้าไปสองทีติดเลย เจอขา

ศอกเน้นศอก

รอลูกนี้แหละช้างศึกเนี่ย

โดเข่าลอย

มาเป็นยาตำราหลวงเลยมาเป็นชุด
โอ้โหกระตุกสองลูกนี้สวยงาม

เจอแล้วออกการไอ้ช้างไอ้ช้าง
จะไปอ้อนแอดไม่ได้ถ้าล้มวันนี้สองเชือกติดเลยนะ อ่า
แม่แล้วทีมงานหน้าเสือน้ำเงินนี่ขนกองเชียร์มาเยอะเลย
เอาแล้ว แม่ เหลี่ยมดีเหลือเกิ
ลูกนี้ไม่เจ็บครับแต่เขินเล็กน้อยเดินต่อ แทงไป
พลิกเหลี่ยม หมดหรือ
เปล่า อ้าวถ้าต่างฝ่ายต่างหมด

นี่น้ำเงินบอกให้เติม
ศอกเข้าไปอีกหน่อย ต้องต้องลงทุนเปิด
เกมตลอดนะไวไฟ

นอกไม่ได้ หันล่างเกาะในเด้ง

แขนนานไปหน่อย มันมันมันอยากจะ
ตีมันตีไม่ได้ดักแทงดักแท

แหลมเนี่ย โก่งแล้ว
ลูกหนัก

ไวไฟ แต่มันก็รับเยอะ

แข้งขวาสาด สลับไปเรื่อย
ครับเอาเดินเอาเดินมาแทง

แล้วแทงซ้ายต้องแทงซ้าย

แทงซ้ายไปหน่อย โอ้โห

ช้าง แต่อาวุธ

เนี่ยศอกก็ยังน่ากลัวอยู่

ยังอีกไกล

ยกที่สาม ครับมวยคู่

หวดเข้าไป
หลักล้มไม่นอนมั่งช้างช้างศึก
ช้างศึกก็หวดแข้งขวาสูงครับ มวย

แล้วก็มีอัดฉีด น้ำเงินเนี่ยสองหมื่น
บาทด้วยสองกำปั้น

เลยถ้าชนะ ทางด้าน

ได้ความเร็วนะครับ ออกแข้งออก

นี่ช้าแต่ได้หนักครับ ครับ

ลูกเลยครับอ้าวติดตามยกที่สี่ นี่ยกสี่

เสียหลวงบอกเอาไปสองหมื่น
เอาไปเบื้องต้นก่อน เสียหลวง

สองหมื่น สองก้อนเอาไปก่อนเลย
ครับตอนนี้ แดงมาต้องโกงแทงแล้ว

ดีเลยครับแม่ยกที่

แดงเนี่ย ช้างศึก

ดักแทงต่างๆถ้าหมดหรือว่ายุบหรือนิ่งเฉยเนี่ยเป็นเรื่องทันทีนะครับ
หักไม่ลงแล้วแดงมันตั้งพอน้ำเงินไวไฟมันตั้งหลักได้นี่มาลูกแข็งแรงเลยอะ
มาลูกแข็งแรงเลยตอนนี้ ยังต้องลุ้นกันต่อแล้วครับคุณผู้ชม
ไม่เดินไม่เดินเหรอเดินแทงไม่เดินไม่ได้นะครับไวไฟต้องเดินต้องเบียดต้องติดตลอด
มีศอกคอยงัดตลอดนะครับไวไฟ นี่ ศอกกับเข่าของคู่กันด้วยนี่มัน แก้กันมา
โอ้โหทีมงานชห้าพยัคฆ์ เสียหลวงเสียเอียดเสียชายอย่างนี้เพียบเลยฉีดยาฉีดยา
อ้าวถ้าเจอแบบนี้ฉีดไม่ไหวเหมือนกันนะ เฮ้ยมันต้องฉีดให้หนักกว่านี้ไง
ตีแล้วแช่ตีแล้วหนักโอ้ สถานการณ์นี่ปั่นป่วนเลยในเวที ตอนนี้ แม่เอาละความวุ่นวายเกิดขึ้นอีกแล้ว
หยุดเลย ถีบหน้า ถีบท้อง ไว ไฟ

หาเหลี่ยมพยายามหาเหลี่ยมไปเรื่อยครับ
โอ้โหโดนไปหลายขนาดนะ
มันมาชุดใหญ่เลยประมาณสามสิบวินาทีนี่

ยังต้องเดินยังต้องเดินยังต้องเดิน

อย่าไปมองว่าแบเบอร์แบเบอร์นี่นะอะไรก็เกิดขึ้นได้หมดนะครับ

มองหน้าโอ้ยเจอศอกเจอศอกนี่

มันต้องเอาลูกนี้มาต้องเอาลูกนี้มา

ยัง ยาวยัง มีอีกหนึ่ง โอ้โห วันนี้นำ ลูกถีบมาเป็นหลักเลยนะวันนี้ ไอ้เจ้าช้าง

ไม่เป็นเลยเจอถีบ แก้ไม่ตกนะลูกถีบนะ หมด
โอ้ช้างศึกนี่ถีบยันนี่

ไวไฟนี่ทำอะไรไม่เป็นเลย

ครับ นี่ถึงเดินทางมาถึงยกสุดท้ายแล้วครับ

ทุกกำปั้นนี่ค่าน้ำนมนะครับ
เดี๋ยวดูยกสุดท้ายไล่ทันไม่ทันครับ
วันนี้เจอของใหญ่เหนื่อยเหลือเกิน

ยกที่ห้าท่านผู้ชมครับเหลือหมัดกับศอก

วันนี้แม่มันไม่ค่อยติดเท่าไหร่พี่ป่า
เดี๋ยวดูยกห้าหมัดกับศอกงัดออกมาใช้เลย
โอ้โห ถีบใครคิดว่าไม่สำคัญ

การมวยของเราเรื่องจาจาเนี่ยก็อยู่สนามมวยกันเยอะนะ

นี่เอาดูครับ หมัดกับศอกต้องงัดออกมาใช้แล้ว
ไวไฟโดนหนีบหมัดเข้าไปอีก

หล่นได้นับได้เหมือนกันนะอันตรายนะ

แต่ว่ามวยมันสะสมเยอะนะว่า

สะอึกสะอื้นเลยนะไอ้เจ้าไวไฟ

กระโดดพลิกกันไปพลิกกันมาแทบจะทุกคู่นะครับ

นี่สามยกยังดูยากเลยนะ

หลังจากจบศึกยอดมวยไทยรัฐแล้วนี่

ชมฟุตบอลชมฟุตซอลต่อได้เลย

นะตีแล้วช้างไม่ร้อง

สุดท้ายครับคุณผู้ชม

ปูนเก่า ติดตามชมก็ได้ครับกับยอดมวยไทยรัฐนะครับทุกวันเสาร์ สิบสี่นาฬิกา
ช่วงปลายยกสุดท้ายท่านผู้ชมครับเดี๋ยวย้ำผลสักนิดหนึ่ง
ตองเอกกรรมนาศชนะคะแนนช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ช้างเผือกเล็กนะครับ
เก้าเด้งซูจีบะหมี่เกี้ยวชนะคะแนนขนองศึกเล็กกกรรมนาศเมืองชนเล็ก
พอสวนทองชนะคะแนนเพชรกังวานเพชรมณีรัฐ
ผู้นำรายการครับช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์แดงน้ำเงินไวไฟชห้าพยักษ์
ช่วงปลายยกยกท้ายแล้วจริงนะครับ
มาถึงตรงนี้มันทุกอย่างสารภาพหมดแล้ว

ช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์นะครับ
ยังไงยังไงก็เดี๋ยวหลังจากที่ผลการแข่งขันทราบไปแล้วเนี่ยก็
ยังไงวันเสาร์หน้าอย่าลืมนะครับมา ติดตามเหมือนเดิมนะครับอืม
เสาร์ที่ยี่สิบห้านี้มาดูอุ้ยเสือป้อเจอกับเกียงไกลเป็นคู่นำนะครับ
แล้วก็ยังมีเพชรเมืองย่ากับแสนชัยน้อย
เพชรพดุงกับเริงสินิวัฒน์และจอมกิติกับศรีถนนชัยนะครับ

ช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์แดงชนะคะแนนไวไฟชห้าพยัคฆ์ผู้นำรายการในวันนี้นะครับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนวันนี้เวลาหมดหมดเวลา
ผมพร้อมด้วยพี่ป่าและทีมงานถ่ายทอดจากไทยรัฐทีวีลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป